ได้ครับเพราะว่ารับสารภาพ
เดี๋ยวหนูโทรบอกพี่เก่งขึ้นรถ พี่ทอมเดี๋ยวไปอิมป่ะครับ
เดี๋ยวกลับบ้าน ต้องต้องดูกับผู้จัดการพิเศษ พี่ลองขึ้นข้างหน้าสิ มันแน่นไปคันที่ดีกว่า
เปลี่ยนชั้นหรือเปล่าพี่ ไปไปไปไป ขอท่าหน่อยครับ พี่เจ๋งพี่เจ๋งพี่ เลย